มีอีกหนึ่งเหตุการณ์อุอาจเกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่าเกิดกลางเมืองแถมเกิดในวัดด้วยนะคะ
มือปืนรายหนึ่งค่ะจอดมอเตอร์ไซค์รอนะคะ
แล้วก็มีแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเธอไปวัดย่านบางแคร์
ใส่บาทเสร็จเธอก็เดินออกมาเตรียมจะกลับ
ปรากฏว่ามือปืนรายนี้เข้าไปล็อกคอแล้วกระหน่ำยิงเลยค่ะ
คุณผู้ชมในวัดก็ยังไม่เว้น ดูจังหวะนี้ค่ะ เดินตรงเข้ามาเลยอะ นี่นี่กำลังจะเดินกลับแล้วนี่ มาแล้วฮะ
นี่ฮะโป้งโป้งโป้งเลยเห็นไหมฮะ

คือต้องบอกว่าคนร้ายเนี่ยใจเย็นมากแล้วก็โหดเยี่ยมมากจริงจริง ครับ
รออย่างใจเย็นรอจนผู้ตายใส่บาทเสร็จเก็บข้าวของขึ้นรถ
แล้วใช้จังหวะที่เขาเผลอคือเขาหันหลังให้ อืม
บุกเดินเข้าไปปรีเข้าไปล็อกคอแล้วกระหน่ำยิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าวันนี้เองค่ะ

สนภาษีเจริญก็รีบลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชแล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
ที่เกิดเหตุคือลานจอดรถหน้าพระอุโบสถ
เชื่อมกับทางเดินเข้าออกกุฏิพระสงฆ์ในวัดดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านางลินลดาพัฒนภัณฑ์อายุสามสิบเก้าปีค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะด้านหลัง สามถึงสี่ นัด
ข้างกันมีรถเก๋งมินิคูเปอร์สีขาวทะเบียนยหญิงผอพึ่งห้าสองแปดแปดกรุงเทพ
จอดอยู่ก็เป็นรถผู้ตายนะคะ

มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมสี่ปลอก
แล้วก็หัวกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งนัดหล่นกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นด้วย

แม่บ้านของผู้ตายที่เดินทางมาใส่บาทด้วยกันตกใจมากนะคะ
ก็บอกว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์

ออกจากบ้านพักมาด้วยกันช่วงเช้ามืดตั้งใจมาใส่บาท
ทีนี้จังหวะมาถึงเนี่ยสังเกตเห็นรถของผู้ก่อเหตุนะคะเป็นรถอเนกประสงค์
เจ็ดที่นั่งสีดำไม่ทราบทะเบียนจอดติดเครื่อง
รออยู่ข้างรถผู้ตายอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
ก็ไปใส่บาทจนเสร็จจังหวะเก็บของกลับขึ้นรถนี่แหละค่ะ
บอกว่าไม่แน่ใจนะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แต่ลักษณะคล้ายธอมอายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปี
เสื้อแขนยาวสีทึบหมวกแก๊ปอำพรางใบหน้า
ลงมาจากรถเจ็ดที่นั่งที่จอดติดเครื่องอยู่นั่นน่ะ
ปรีมาจับมือผู้ตายแล้วก็ล็อกคอจากด้านหลัง
แล้วตั้งใจยิงใส่หัวเลยนะคะสี่นัด
แล้วก็ขึ้นรถเร่งเครื่องหลบหนีไปเลย

ทำไมต้องมาดักยิงนายจ้างเธออย่างอุอาจขนาดนี้

รู้มาว่าผู้ตายยังไม่มีครอบครัวนะคะ

ที่บ้านพักแล้วก็แม่บ้านรวมสามคน

ก็อยู่ระหว่างการติดตามหาเบาะแส
เพื่อจะเอาตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องมีการประสานญาติให้ปากคำด้วย
ล่าสุดมีรายงานมาแล้วนะคะว่า
รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะเป็นคนมียศด้วย
ตำรวจตรีหญิงสิริวัลสำเร็จศิลป์
พบหมู่ฝ่ายตมขาเข้าด่านตมท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ไม่ได้จับได้แต่มามอบตัวเองที่สพศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนสนภาษีเจริญ
แล้วก็ตำรวจสืบสวนบกนเก้ากำลังเดินทางไปรับตัว
มาสอบสวนที่สนภาษีเจริญนะคะ
สำหรับสาเหตุเบื้องต้นได้ยินว่าเป็นเรื่องรักสามเศร้า
ผู้ตายพยายามจะเลิกราพยายามจะถอยห่าง
แต่ผู้ก่อเหตุหึงหวงเพราะรู้ว่าผู้ตายมีคนอื่น
ก็เลยสะกดรอยตามแล้วก่อเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ
โอ้โห ก็โหดเกินไปนะฮะเขาเพิ่งใส่บาทเสร็จแป๊บเดียวเองนะ
แล้วคือเข้าด้านหลังล็อกคอแล้วยิงหัวอันนี้คือคือกะเอาให้ตายจริงค่ะ นะฮะ